คุณผู้ชมครับไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อย่านนทบุรีกันหน่อยนะฮะ
โอ้โหเป็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเลยล่ะครับ
จนทำให้มีตำรวจนอกเครื่องแบบนี้นะ
ถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคน

นี่ความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นภายในร้าน

ดำนะครับ

ขณะที่ตำรวจและพลเมืองดีเข้าล้อมจับกลุ่มตัวนายกริจแสงนาค
ภายในร้านสะดวกซื้อภายในซอยนนทบุรี ยี่สิบ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
หลังจากที่นายกริจเมาสุราแล้วก็ทะเลาะกับพนักงาน
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
ก็คือสิบตำรวจตรีชัยพฤกษ์ศรีแดน
ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสพพุทธมนตร
ถูกแทงเข้าที่ท้องพลเมืองดีก็นำส่งโรงพยาบาลพระนั่ง
กล้านะครับและอีกคนที่บาดเจ็บก็คือนายวัฒนาขำกล่อมถูกมีดฟันที่แก้มครับ
สอบถามพยานแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายกริจได้เข้ามาขอซื้อเบียร์
แล้วก็เปิดดื่มภายในร้าน
พนักงานของร้านได้ห้ามบอกว่าไม่ให้ดื่มเบียร์ในร้าน

นายกริจไม่พอใจครับถือขวดเบียร์ไปยืนอยู่ด้านหน้า
แล้วก็มองจ้องหน้าเขมงจ้องหน้าพนักงานคนดังกล่าวที่ห้ามนี่แหละฮะ
พนักงานที่อยู่ในร้านก็เลยโทรศัพท์ไปหาเพื่อนให้มาที่ร้านหน่อย
เพราะว่ากลัวนายกริจจะเข้ามาทำร้าย
จากนั้นนะครับนายวัฒนาขำกล่อมผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นเพื่อนของพนักงานก็มาถึงที่ร้าน
ก็ได้เดินเข้าไปพูดคุยกับนายกริจ
จนเกิดมีปากเสียงทะเลาะกันอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
นายกริจได้ชักมีดแทงบริเวณแก้มด้านขวาของนายวัฒนาจนได้รับบาดเจ็บ
นายวัฒนารีบออกไปตามเพื่อนมาอีกประมาณ ห้าถึงหก คน
เพื่อกลับมาที่ร้านพร้อมกับอาวุธต่างเลยนะ
วัฒนากับเพื่อนก็มีอาวุธมีดมาด้วย
ทีนี้ล่ะครับนายกิจก็หนีเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
กลุ่มนายวัฒนาก็กรูเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ
ทางด้านสิบตำรวจตรีชัยพฤกษ์ก็กำลังซื้อของอยู่ในร้านนะคะ
พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วนะก็ต้องรีบเข้าไปเลยเข้าไปห้าม
แล้วมันก็ชุนละมุนวุ่นวายกันนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็นายกริจชักมีดที่ซ่อนเอาไว้ที่เอว
ออกมาแทงสวนกลับเข้าที่ท้องของสิบตำรวจตรีชัยพฤกษ์ได้รับบาดเจ็บ
แล้วนายกริจเขาก็อ้างนะเขาบอกว่าก็เนี่ยมันเกิดจากการมองหน้ากันอะ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าไม่รู้ไม่รู้นี่ว่าคนเจ็บเนี่ยเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ก็บอกว่าจะถูกคู่อริรุมทำร้ายก็เลยต้องป้องกันตัวนะครับ
เออแล้วทำไมถ้าเกิดว่ารู้ว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
แล้วแล้วจะยังไงคะจะทำต่อหรือจะยังไงอะเดี๋ยวไปฟังเสียงนะคะ
พี่ก็ชักมีดมาว่าผมมีมีดนะทางนู้นเขาก็ชูมาเหมือนกันว่าเขามี ปุ๊บ มีจะมีผู้ใหญ่ คนโตอะ สี่สิบกว่า เขาก็ชากมีดจากมือเท่านั้นแหละก็มาใส่กันตุ๊บๆพี่ก็สวนเข้าไป ก็วิ่งสวนออกมาพอเจอตำรวจในเครื่องแบบ
พี่ก็ยอมเลย ที่เรือเข้าเซเว่นเพราะว่ากล้องเยอะ แต่เป็นหลักฐานให้เรา แล้วถ้าเราทำก็จะมัดตัว
เราแต่ถ้าเราไม่ได้ทำมันก็จะเป็นหลักฐาน เพราะเราอยู่คนเดียว
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจแต่ผมไม่รู้ว่าเขามาเยอะ
เขาแต่งมาไม่ได้ในเครื่องแบบอืมผมก็บอกอ่าแล้วแล้วทำไมไม่ห้ามคนอื่นอะ
คนอื่นก็แบเข้ามาแบเข้ามาจนคนข้างตัวเนี่ยชักมีดเราไป

คือนายกริจบอกว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงชุลมุนไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างแหละนะครับ
ก็ป้องกันตัวกลัวคู่อริจะมารุมทำร้ายแล้วก็ไม่รู้ว่าตำรวจนอกเครื่องแบบนั้น
เป็นคู่อริด้วยหรือเปล่านะฮะก็เลยใช้มีดกวัดแกว่งไปมา
แล้วก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นตำรวจนะครับ
เรื่องต้นนะฮะผู้ต้องหาก็บอกว่าเขามีสตินะตอนนั้นไม่ได้เมา
แล้วก็ยังบอกว่าตัวเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามานานสองปีแล้ว
ตำรวจก็ควบคุมตัวนายกริจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ